ในการค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่ยังสูญหายอยู่ในทะเลนะครับ
หลังจากเกิดเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางเมื่อ สิบแปด ธันวาคม
ที่ทะเลแถวประจวบคิริขันนะครับวันนี้เนี่ย
ไปเจอร่างของกำลังพลอีกสองนายนะฮะอยู่ใกล้กับเกาะสากที่จังหวัดชุมพรนะครับ
กองทัพเรือรายงานความคืบหน้าในการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ศูนย์หาย
ณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
โดยยอดกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยทั้งหมดหนึ่งร้อยห้านาย
ช่วยเหลือรอดชีวิตมาได้เจ็ดสิบหกนาย พบร่างผู้เสียชีวิตแล้วยี่สิบเอ็ดนาย
โดยสามารถระบุชื่อระบุตัวตนได้แล้วยี่สิบนายนะครับ
ซึ่งวันนี้ยืนยันตัวบุคคลเพิ่มได้อีกสองนายอยู่ในยี่สิบนะฮะ
คือจาโทสหรัฐอีสาซึ่งเก็บกู้ร่างได้เมื่อวานนี้
และจาตรีสิริทิติงามทองเก็บกู้ร่างได้ช่วงเช้าวันนี้ที่จังหวัดชุมพร
แล้ววันนี้เจออีกหนึ่งนายนะครับอยู่ในระหว่างการพิสูจน์เรื่องของเอกลักษณ์บุคคล
แต่มีหลักฐานบ่งชี้ว่าคือกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยของกองทัพเรือ
เท่ากับว่าณขณะนี้ยังเหลือผู้สูญหายอีกแปดนายนะครับ
โดยในแปดนายนี้นะครับรอการยืนยันตัวตนอยู่หนึ่งนะฮะ
ก็คือนาวาตรีพลรัฐศิโรดมหรือต้นเรือพลับนะฮะที่ยังหาไม่เจอ
พันธาเอกคุณากรจริยศหรือหมอแชมป์
พันธาเอกจิรวัตรเจริญศิลป์
จ่าเอกไพรร่วมญาติจาตรีโสพลวงสนิท
พลทหารอับดุลอาซีดมะแอพลทหารทวีศักดิ์แซ่เซียว
พลทหารชะลัดอ้อยทองและพลทหารชัยชนะช่างวาด
นี่คือทั้งแปดนายกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่ยัง ไม่เจอร่างนะครับ
ส่วนการปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายในวันนี้
พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่งเปิดเผยว่า
ได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยค้นหานะครับ
ทั้งบนผืนน้ำแล้วก็ใต้น้ำ
ส่วนแผนรัฐตระเวนยังคงใช้เรือหลวงนเรสวนเรือหลวงตากศิลป
เรือหลวงนรัฐธิวาสเรือหลวงกระบุรีเรือต่อสอง
เรือตอนหนึ่งหนึ่งสี่พร้อมกับอากาศยานของกองทัพเรืออีกสองเครื่องลาดตระเวน
โดยมีอุปกรณ์ช่วยค้นหามาสมทบด้วย
ส่วนหน่วยช่วยเหลือที่สองเรือหลวงบางรจันทร์และเรือหลวงราวี
ได้นำนักประดาน้ำห้าสิบสามนายเข้าไปปฏิบัติการค้นหา
ใกล้กับฝั่งแล้วก็ชายฝั่งในพื้นที่บางสะพานประจวบคิริขัน
ถึงบ้านดอนสุราชธานีตามเกาะแก่งแล้วก็ตามหาดทั้งหมด
มีเจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหา ห้าสิบสี่ ชุดนะครับปูพรมค้นหาอย่างละเอียดที่สุด
เท่าที่จะทำได้ มีบางพื้นที่เป็นเกาะและถ้ำ
ก็จะเข้าไปค้นนะฮะซึ่งจากการสำรวจแล้วก็ค้นหาในวันนี้
ยังไม่เจอร่างของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดภารกิจ
ที่บริเวณเกาะไข่จังหวัดชุมพรอย่างมีความหวังค่ะ
ที่นำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานว่ามีสัญญาณพลุแฟร์
เจอรอยเท้าคนเจอรอยกิ่งไม้ถูกตัด
ด้วยของมีคมแล้วเหมือนทำเป็นสัญลักษณ์ว่าเดินไปทางนี้
มีความหวังว่าจะพบผู้รอดชีวิต
คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราอะนะคะก็ไปที่เกาะเต่าจังหวัดชุมพร
ขึ้นไปเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะคะไปกันห้าคน

คนขับเรือของเทศบาลตำบลสะพลีชื่อว่าพี่ไข่คนนึงนะคะ
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลสะพลีอีกสองคน ตอนที่ออกจากท่า
เรือเนี่ยค่ะคลื่นยังไม่สูงมาก มองด้วยตาเปล่าก็เมตรสองเมตร เรือก็แล่นไปอย่างช้าๆด้วยความระมัดระวัง ใช้เรือเร็วใช้เจ็ตสกีห้าลำพอไปที่เกาะไข่

เพราะว่าหลังจากที่เดินปูพรมค้นหาบนเกาะไข่มาสามวัน
ยังไม่มีวี่แววพบผู้สูญหาย
ดังนั้นการสำรวจวันนี้เจ้าหน้าที่เน้นทางน้ำค่ะ
วันนี้ก็เลยใช้เรือแบ่งเป็นสามทีม
เป็นสามเหลี่ยมเลยนะคะก็คือรอบเกาะไข่
รัศมีสามร้อยหกสิบองศาทางทิศเหนือของเกาะทั้งหมดสามเส้นทาง

เพื่อสรุปแล้วก็วางแผนการระยะทางไปกลับประมาณสี่สิบกิโลได้
จุดนี้จะเป็นพิกัดที่เราเป็นเกาะไข่นะครับ
เราจะตั้งเป็นเบสลอยน้ำอยู่ที่แนวชายฝั่งหลังเกาะไข่นะครับ
ก็จะใช้เส้นทางที่หนึ่งของเรือเรือลำใหญ่หน่อยครับ
เป็นขึ้นไปที่ แปดสิบ องศานะครับ ประมาณ แปด ไมล์นะครับ

แล้วก็ตัดลงใต้มาที่ สองร้อย องศาลงมาที่ประมาณ ห้า ไมล์ทะเลนะครับ

เพื่อสรุปการปฏิบัติของการค้นหาใน สามร้อยหกสิบ องศาทางด้านทิศเหนือเกาะทั้งหมดนะครับ
ระหว่างปฏิบัติภารกิจก็ต้องสรุปการค้นหาเป็นระยะระยะนะคะ
แต่ว่าคลื่นเริ่มสูงขึ้นประมาณสามเมตรได้ลมแรงด้วย
คนขับเรือต้องหยุดเรือกันกลางทะเลเลยค่ะ
ก็แซคนักข่าวของเราก็
แหมก็พยายามที่จะดูสถานการณ์ว่านี่ถ้าคลื่นแรงแบบนี้

ใช่ค่ะจะยังไงกันดี
นี่นะคะก็เพื่อความปลอดภัยก็ต้องเข้าฝั่ง

ถ้าเรือฝ่าคลื่นไปไปเกาะไข่
ก็โอกาสที่จะปลอดภัยและโอกาสที่จะเกิดอันตรายมันเท่ากันเลย

พี่ไข่ตัดสินใจเอาเรือเข้าฝั่งเพื่อความปลอดภัยนะคะ

เพราะว่าเชื่อมั่นในความเชี่ยวชาญการเดินเรือ

คลื่นแรงจริงค่ะคือเปียกกันทั้งลำนะพี่อุ๋ย แต่โอ้โหต้องชำนาญจริงอะนะคะถึงจะ ไปได้อะนะคะ
ทีนี้ค่ะพอกลับขึ้นฝั่งมาได้อย่างปลอดภัย แซคนักข่าวของเราก็บอกว่านี่แค่ภารกิจการค้นหานะ

ตอนที่เรือหลวงสุโขทัยเจอกับคลื่นที่มันแรงมาก

ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่คนที่ควบคุมเรือ

ตอนที่ว่าเราลังเลที่ว่าจะไปเกาะคือ

แล้วก็จะมีคลื่นสูงขึ้นมาครับ
มันจะทำให้การที่เราจะเดินเรือไป
มุ่งหน้าไปที่เกาะมันจะทำให้เป็นอันตรายกับพวกเรานะฮะ
การที่จะเข้าไปตรวจสอบหรือเข้าไปในเกาะนะฮะ

เพราะว่า เขาเรียกว่ามันจะไม่ไม่คุ้มเสี่ยงครับ
กับถ้าเราไปคือเราไปเหมือนกับว่า

อันตรายห้าสิบปลอดภัยห้าสิบเลยเลยตัดสินใจเลย
ไม่ไปดีกว่าครับเพื่อเป็นความปลอดภัยของ
เจ้าที่ทุกคนที่ที่จะไปทำงานต่อครับผม
สรุปภารกิจค้นหารอบเกาะไข่ตลอดทั้งวัน
ยังไม่พบผู้สูญหายเพิ่มเติมนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะค้นหาทางน้ำและริมฝั่งต่อไปค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ที่
มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรม
วันนี้ได้มีการนำร่างผู้เสียชีวิต

เป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่พบเพิ่ม
ที่เกาะศักดิ์จังหวัดชุมพรเนี่ย
มาทำการพิสูจน์ตัวบุคคลนะฮะ

คือจาตรีสิริทิติงามทอง
ส่วนอีกหนึ่งยังรอการพิสูจน์ตัวบุคคลอยู่

วันนี้ได้พาญาติของกำลังพลทั้งแปดนาย
ที่มีการพิสูจน์อัตลักษณ์เสร็จสิ้นแล้ว
ดำเนินการเซ็นเอกสารเตรียมรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
พร้อมกับให้ญาติตรวจสอบวัตถุพยานที่ติดมากับกำลังพลทั้งแปดนาย

โดยมีหนึ่งนายที่พกชายผ้าถุงของแม่ติดตัวไว้ด้วย
คือจาตรีสถาพรสมเหนือ
เบื้องต้นตำรวจสพบางสะพานได้ส่งมอบคืนให้กับพี่ชายแล้วนะครับ
เราได้คุยกับนายบัญชาธิวาลัยอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นพ่อของจาตรีสุภกิจธิวาลัย
เป็นหนึ่งในกำลังพลที่เสียชีวิตนะฮะ
บอกว่าช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมามาเฝ้าการค้นหาลูกชายทุกวัน
ก็พยายามที่จะมีความหวังอยู่ตลอด
ถึงแม้ความหวังจะค่อยริบหลีลงในแต่ละวัน
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับลูกชาย
คือวันเสาร์ ก่อนที่จะเกิดเหตุนะฮะ

วันนั้นลูกชายไม่ได้บอกอะไรบอกแค่ว่าจะรีบไปทำงาน

พอเช้าวันรุ่งขึ้นพ่อโทรไปหา
แต่มือถือลูกไม่มีสัญญาณ

บอกว่ากลับมาสัตหีบโทรหาพ่อด้วยนะ

ที่ผ่านมาลูกชายเป็นคนดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น
คุณพ่อบอกว่าภูมิใจในตัวลูกชายมาก
ที่ได้ทำหน้าที่จนนาทีสุดท้าย
พอได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ให้มารับร่างลูกชาย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิด
ซึ่งตัวคุณพ่อเองก็ยอมรับสภาพ

วันนี้กำลังมาทำเรื่องเอกสารต่างนะครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราไป

กลับมาสู่อ้อมกอดของครอบครัว แต่สุดท้ายพอเจอร่างและพิสูจน์มาเรียบร้อย
ว่าคือน้องชาย ก็ถือว่ามันก็ไม่เป็นอย่างความหวังที่ตั้งเอาไว้
โดยเมื่อช่วงหกโมงเย็นของวันที่สิบแปดธันวาคมวันเกิดเหตุ
น้องชายโทรศัพท์มาหาแม่บอกว่าเรือกำลังจะล่ม
เสียงปลายสายที่ได้ยินเนี่ยคือเสียงความอลละหมานในเรือ
น้องชายพยายามตะโกนบอกให้คนอื่นสวมเสื้อชูชีพ
ซึ่งวันนั้นก็ไม่รู้ว่าน้องชายก็คือจ่าโทธวัชชัยท่านนี้ ได้สวมเสื้อชูชีพหรือไม่
พี่ชายบอกว่าน้องชายเป็นทหารเรือมาสามปี
การขึ้นเรือในครั้งนี้เป็นการขึ้นครั้งแรกของน้องนะครับ
ก่อนหน้านี้น้องว่ายน้ำไม่เป็น แต่หลังมาเข้ารับการฝึกมาเป็นทหารเรือ
ไม่แน่ใจว่าน้องได้รับการฝึกว่ายน้ำหรือไม่
การสูญเสียครั้งนี้เป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของครอบครัว
เพราะน้องคือเสาหลักของครอบครัวที่คอยดูแลแม่
ส่วนพ่อเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ยังเด็กกัน
ที่สำคัญอยากจะบอกกับน้องชายว่าขอให้หลับให้สบาย
พี่ภูมิใจในตัวน้องมาก
ขณะเดียวกันพี่ชายของ จาโทธวัชชัย
บอกว่าไม่ติดใจอะไรกับกองทัพนะครับ
เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
กำลังพลให้ใส่เสื้อชูชีพ ก็เสียงคนโอลหม่านกันครับ ครับผมครับผม ไม่รู้นะครับแต่ว่าที่แน่ที่แท้เขา ว่ายน้ำไม่เป็นครับ
บอกว่ารักมากครับรักที่สุดเลย
เพราะเลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กครับ
คุณผู้ชมคะครอบครัวของจ่าโทสหรัฐอีสาหรือจ่าบูม
จ่าเรือประจำเรือหลวงสุโขทัย

พระสงฆ์และจุดทูปวางดอกไม้
เพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณของจาโทสหรัฐหลังจากพบร่างเมื่อวานนี้
คุณพ่อค่ะร้อยตำรวจเอกสมบูรณ์อีสาบอกว่าครอบครัวจดจำลักษณะพิเศษ
ของจ่าโทสหรัฐได้นะคะก็คือเหล็กดัดฟัน ชื่อที่กางเกง
ที่ระบุว่าเป็นจ่าโทสหรัฐ ต้องขอบคุณกองทัพเรือที่ช่วยค้นหาจนพบร่างลูกชาย
ยืนยันว่าครอบครัวภูมิใจที่ลูกปฏิบัติหน้าที่ทางราชการจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต
เพราะนี่เราเป็นครอบครัวของข้าราชการจริง
สาเหตุที่ทำให้เรือหลวงสุโขทัยอับปางครอบครัวไม่ติดใจเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุค่ะ
ครับครับว่าว่ากันไปครับมันไม่

แต่คำถามคาใจก็ยังมี ค่ะ เดี๋ยวเนาะพอเนาะเดี๋ยวพระพระ ไม่ค่ะไม่ติด ติดใจอะไร

ก็ภูมิใจครับเป็นทหารแล้วก็ได้ทำหน้าที่ได้ดีที่สุด
คุณพ่อของจาโทสหรัฐบอกว่าครอบครัวเคยมีความตั้งใจเอาไว้
ว่าหลังจากโทสหรัฐเสร็จภารกิจจากเรือหลวงสุโขทัย
ครอบครัวตั้งใจจะถ่ายรูปใส่ชุดข้าราชการพร้อมกันสามคน
พ่อแม่ลูกคือคุณพ่อเป็นตำรวจนะคะคุณแม่เป็นครูลูกเป็นทหารเรือ
แต่ความฝันนั้นไม่สามารถเป็นจริงได้ค่ะ
วันนี้กองทัพเรือได้จัดเครื่องบินลำเลียงร่างของกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยสามนาย
ส่งกลับบ้านเกิดอย่างสมเกียรตินะครับท่านผู้ชมครับ ที่สนามบินอุตภเปากองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการ
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี ทางกองทัพวันนี้ได้จัดเครื่องบินลำเลียง
เคลื่อนร่างกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่เสียชีวิตจากเหตุเรือหลวงอับปางกลับภูมิลำเนาสามนายด้วยกัน
คือจ่าตรีสราวุธนาดีส่งกลับที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเกิด ร่างของพลทหารสิทธิพงษ์หงทอง ส่งกลับจังหวัดกำแพงเพชร
และร่างของพลทหารจิราวัฒน์ทูบหอม ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดระยอง ได้ส่งกลับโดยทางรถยนต์นะครับ
ทางครอบครัวของทั้งสามนาย ได้รับร่างกำลังพลไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
หลังจากนั้นจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ครับ
คุณผู้ชมคะคือญาติของผู้เสียชีวิตนะคะต่างทยอยนำร่างของกำลังพลที่เสียชีวิต
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดบรรยากาศของหลายครอบครัวก็เลยเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
กองทหารเกียรติยศจากมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบเจ็ด รับศพจ่าตรีสราวุธนาดีหรือจ่าปู
ที่ท่ากาศยานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะนำขึ้นรถกลับภูมิลำเนาที่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด
เพื่อกลับบ้านเกิดอย่างสมเกียรติ มาถึงวัดศรีประดู่บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
นายสมยศนาดีคุณพ่อของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังทั้งน้ำตา
ในวันที่เกิดเหตุลูกชายโทรศัพท์ไปหาแม่บอกว่าตอนนี้กำลังนั่งเรือออกไปปฏิบัติหน้าที่
เรือเกิดอุบัติเหตุแต่ไม่ต้องห่วงนะ สัญญาณโทรศัพท์ขาดหายไปไม่สามารถติดต่อได้อีกค่ะ
รู้ข่าวอีกครั้งก็คือไปเห็นว่าชื่อของลูกชายเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ตกใจมากไม่คิดว่าลูกชายจะมาด่วนจากไปแบบนี้แต่ก็ภูมิใจในตัวลูกชาย
อย่างน้อยก็ได้ตายในหน้าที่

ตะคลองอำเภอไซงามจังหวัดกำแพงเพชรกองทัพเรือเคลื่อนย้ายศพ
พลทหารสิทธิพงศ์หงทองกลับภูมิลำเนาเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา

พี่สาวของพลทหารสิทธิพงศ์ถือกระถางทูบเดินนำหน้า
ตามด้วยคุณพ่อนะคะถือรูปถ่ายของลูกชายนำร่างขึ้นบนสาราการประเรียน
ญาติทุกคนก็สวมกอดกันร้องไห้ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
บางคนเดินไปเคาะลงศพและร้องไห้นะคะบรรยากาศเศร้ามากจริงๆค่ะ
คุณพ่อก็คือนายบุญมีหงทองบอกว่ายังเสียใจที่ต้องมา สูญเสียลูกชาย ไปก็ ยังรู้สึกเสียใจอยู่ครับ
แต่ก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี
ภูมิใจในตัวลูกที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีที่สุด
ส่วนพี่สาวค่ะนางสาวบุญพิทักษ์หงทอง
บอกว่า เสียใจที่น้อง ชายกลับมาเพียงร่างไร้วิญญาณก็ รู้สึก เสียใจ ค่ะ
แต่ก็ ดีใจที่ จากไปอย่าง สม เกียรติ นี่น้องมาแค่ ล่าง เนาะ
ชาติหน้าขอให้เกิดมาเป็น พี่น้อง กันอีกเราแบบ จะไม่ได้ พบเจอกันอีก
แล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติกับเขาอะค่ะภาคภูมิใจแทนเขาค่ะ ดีใจด้วยค่ะที่ได้เกียรติยศมากขนาดนี้แบบ เขาก็คงภูมิใจอะค่ะ
ก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่อะครับผมที่เสียลูกชายไปอะครับ
รู้สึกดีใจครับที่ที่ทุกฝ่าย ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับผม
ก็อยากจะบอกว่าผมก็ภูมิใจในตัวลูกอะครับ
ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วครับ

เป็นสถานที่ตั้งศพของพลทหารจีราวัตรทูบหอมนะคะ

พร้อมด้วยกำลังพลที่รอต้อนรับอย่างสมเกียรติ
หลังจากนั้นได้เคลื่อนหีบศพที่ปกคลุมไปด้วยธงชาติไทย
ประกอบพิธีในสาราวัดปกรณ์ธรรมาราม

คุณแม่ค่ะนางผ่องศรีสุขสวัสดิ์อายุสี่สิบเก้าปีบอกว่า
ยังจำคำพูดประโยคสุดท้ายของลูกชายได้ดี
ลูกจะขึ้นเรือลูกโทรมาบอกว่า

จะลงเรือสุโขทัยไปชุมพรสามวัน
คงไม่ได้คุยกันเพราะว่าในทะเลไม่มีสัญญาณ
ลูกชายถ่ายรูปสวมแว่นตาดำอยู่บนเรือมาให้ดูด้วยนะคะ
นี่คือรูปสุดท้ายและเสียงสุดท้ายของลูกชาย
แฟนสาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวพนิดาอุ่นอ่อนอายุยี่สิบสองปี
บอกว่าคุยกันล่าสุดคือ สิบเจ็ด ธันวาคม
ก่อนที่จะออกเรือก็ถ่ายรูปเรือมาให้ดู
บอกว่าจะขึ้นเรือแล้วนะบนเรือไม่มีสัญญาณนะ
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันนะคะจนมารู้อีกทีคือแฟนนุ่มเสียชีวิต
ว่าเราไปวันแรกอะเราฝันว่าลูกอะ อยู่ในห้องแคบๆนอนคว่ำหน้า ตอนนั้นใจใจคิดว่ามัน
รอดแล้วไม่เหลือแล้วล่ะเพราะว่ามันสื่อมาให้เราขนาดนี้
แล้วว่ามันไม่อยู่ ลูกไม่อยู่แล้ว อันนี้เราก็มีความหวังไงก็ยังไปจุดทูบจุดเทียนขอพร
ขอให้มันมีชีวิต คุยกันล่าสุดก็วันที่สิบเจ็ด
ส่วนวันนี้นะครับที่ชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบที่สัตหีบชนบุรีนะครับ
มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพพลทหารวรพงศ์บุญละคร
เป็นทหารเรือสังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานทางรักษาฝั่ง
หนึ่งในกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
มีญาติญาติและครอบครัว มาฟังสวดอภิษฐรรม
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ คุณแม่ของพลทหารวรพงศ์บอกว่าลูกชายชอบและใฝ่ฝันในการเป็นทหารมาก
ได้แค่เจ็ดเดือนนะครับซึ่งแม่ก็สนับสนุนลูกชายทุกอย่าง ไม่ว่าอยากจะทำอาชีพอะไร
หลังจากเกิดเหตุแม่ยังทำใจไม่ได้
แต่ก็ภูมิใจที่ลูกชายมีความกล้าหาร
แล้วก็ต่อสู้จากนี้ไป คงเหลือแค่ความทรงจำเท่านั้น
เขาก็คิดของเขาแหละอยากเป็นแต่ก็โตมา
ถึงเกณฑ์ทหารเขาก็สมัครมาเองก็ภูมิใจอยู่

คุณผู้ชมคะพาไปที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
วันนี้ครอบครัวของกำลังพลที่ประจำการบนเรือหลวงสุโขทัย
ได้นำอัฐิไปประกอบพิธีทางศาสนาและลอยอังคารกลางทะเลนะคะ
เพื่อส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่พบภูมิที่ดี
กองทัพเรือจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพให้เรือเอกสามารถแก้วผลึก
พันธาเอกอัชชาแก้วสุพรรณและพันธาเอกอำนาจพิมพี
กำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ชาปนสถานกองทัพเรือ
ในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีช่วงเย็นเมื่อวานนี้
วันนี้ทางกองทัพเรือจัดเรือหลวงปัตตานีให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ
เพื่อนำอัฐิไปลอยอังคารในทะเลอ่าวไทย
บรรยากาศยังมีแต่ความโศกเศร้า
ก็เลยพยายามที่จะไม่ร้องไห้กันนะคะ
คุณจ๋าแจ่มสีคุยกับว่าที่เรือตรีภาสกรพิมพี
ทหารอาสาสังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
เป็นลูกชายคนโตของพันธาเอกอำนาจพิมพี
เขาบอกว่าวันนี้ครอบครัวตั้งใจจะไม่ร้องไห้ค่ะ
เพราะทุกคนรู้ว่าพ่อไม่ชอบให้คนในครอบครัวร้องไห้
ก่อนจะเกิดเหตุแม่โทรศัพท์คุยกับพ่อจนรู้ว่าเรือกำลังอับปาง

พอถามถึงข้อความที่โพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
เขาก็บอกว่าโพสต์ภาพที่คุณพ่อชื่นชอบ
ภาพนี้ค่ะ รูปบลูเบอรี่ชีสเค้ก
เป็นเค้กที่คุณพ่อชอบทำมาให้พ่อกิน
ขอบคุณสำหรับของขวัญชิ้นสุดท้ายที่พ่อทิ้งเอาไว้ให้
มีแฮชแท็กนะคะว่าอย่าบ่นว่าไม่อร่อยนะตั้งใจทำให้แล้ว
มีแฮชแท็กเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยผมจะจำไม่ลืม
และแฮชแท็กรักพ่อนะครับ
ทำขนมเมนูนี้เพราะพ่อชอบค่ะก็เลยอยากทำให้พ่อ
แม้ว่าจะทำได้เพียงแค่ถ่ายรูปและวางไว้ข้างโรงศพของพ่อก็ตาม
ยืนยันว่าหลังจากนี้จะเดินหน้าทำอาชีพทหารเรือตามรอยพ่อนะคะ
พ่อผมเนี่ยต้องบอกว่าแกเป็นคนที่เก่งรอบด้านนะครับ
ฟังจากเพื่อนแกนะครับแล้วก็ลูกศิษย์แกต่างนานานะครับ
สำหรับผมเนี่ยก็ตอนเด็กก็ไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อเท่าไหร่
แต่ก็แกก็สอนในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน
จะสอนให้แบบอดทนเข้มแข็งอย่าไปร้องไห้อะไรกับเล็กน้อย
แกก็บอกเสมอว่าแบบบางทีถ้าพ่อออกเรือไปหรือว่าไปราชการ
แล้วถ้าเสียชีวิตเนี่ยไม่ต้องเสียใจครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วทหารเรามันก็ต้องกึ่งครับ
ก็มีโอกาสที่จะเสียอยู่แล้ว
ก็บอกว่ารู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน
ให้แล้วก็ภาคภูมิใจในความกล้าหารของสามีค่ะ